เดี๋ยวเราต่อไปบ้างก็ยังอยู่ในบรรยากาศของครอบครัวนั่นแหละคุณผู้ชม
ไม่พูดอะไรเยอะเดี๋ยวจะให้ไปดูภาพกันก่อนเลยค่ะ

นี่ภาพที่อยู่ด้านหลังคุณผู้ชมเห็นไหม
อ่าคุณให้ทายในวงการบันเทิงใครอ้าวทายก่อน

ภรรยาคนสวยของพี่หนุ่มนั่นแหละคุณนะ
ถามมายูว่าคนนี้ใคร

ก็มีการตกใจเล็กน้อยนะคะ
ไปส่องคอมเมนต์นะก็มีแต่คนมาบอกว่าเอ้ยนี่มันน้องมายูชัดเลย
ทำไมคุณแม่เมย์เอารูปน้องมายูมาลงแบบนี้ล่ะคะ
เออนะคะเราก็เลยขอจับมาเทียบกันชัดเลยละกันนะคะ
ระหว่างแม่เมย์คนสวยค่ะแล้วก็น้องมายูสุดน่ารักคุณผู้ชมค่ะ
รายละเอียดความสวยนี่มาเต็มเลยนะเออบอกเลยว่าได้แม่มาเต็มนะคะ
คุณผู้ชมด้านซ้ายมือเป็นแม่เมย์นะด้านขวามือค่ะเป็นน้องมายูนั่นเอง
เหมือนกัน เป๊ะ อืม บอกเลย เนาะแววตรงแววตารูปหน้าแบบนี้นะคะ
เหมือนกันเป๊ะเลยนะแม่เมย์ค่ะก็บอกว่าเฉลยนะว่าเป็นรูปตัวเองนั่นแหละตอนเด็กค่ะ
หลายคนก็บอกว่าน้องมายูหรือเปล่านะคะนี่แบบนี้ไปต่ออีกหนึ่งสาวแล้วกันนะคะ
ขอย้อนเลยขอย้อนกลับไปวัยใสด้วยอีกคนนึงนะคะนี่คนนี้คุณอะให้ทายใครก่อน คุณ
คุ้นใครอะเธอ เอาเหรอ ปันปันสุทัศตาไงเออเขียนแคปชั่นไว้ว่าปีสองห้า
นางแบบหมวยน้อยปันเองค่ะ หน้าตาดีมาตั้งแต่เด็กเนาะ เริ่มเหมือนปันแล้ว
คือเราก็แบบสืบกลับไปนะว่าน้องเนี่ยประมาณอายุเท่าไหร่ก็ประมาณอายุเจ็ดขวบค่ะคุณผู้ชม
ก็ลงปกนะนิตยสารประดิษฐ์ประดอยนะคะ
ตอนนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะนิตยสารอันนี้นะ

ส่วนตอนนี้ค่ะเธออายุยี่สิบสามปีแล้วนะคะ

ต้องบอกว่าเธอเนี่ยฉายแววนะความสวยตั้งแต่เด็กนะคุณผู้ชม
อืมนะคะก็ถือว่าเป็นการเก็บมาให้ดูนะคะในวันหยุดแบบนี้
ขวบก็น่ารักยี่สิบสามปีก็น่ารักยิ่งกว่านะ
เพิ่มความแซ่บเข้ามาหน่อยแบบนี้นะคะ